ค่ะ คือที่จริงเดี๋ยวพูดยังไงดีอะเรื่องนี้มันค่อนข้างยาวเหมือนกัน เอ่ออืม
ที่จริงพี่ค่อนข้างไม่ค่อยได้รับแบบรีวิวสินค้าเท่าไหร่แล้วก็
ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไรก็ตามพี่ก็จะตรวจสอบเป็นค่อนข้างเรียกว่าอย่างดีเหมือนกันนะ
แล้วก็แล้วก็เราก็ใช้ทุกตัวใช้จริงด้วยก่อนที่จะแบบบอกต่อว่าเป็นยังไง
ซึ่งอย่างตัวที่ที่เป็นข่าวอยู่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราก็ได้มีการตรวจสอบ
แล้วก็ได้มีการลองทดลองใช้ก็เหมือนเราเป็นผู้บริโภคอีกคนนึงเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพลาดตรงไหนก็ใช่ก็ต้องต้องขอโทษเหมือนกันถ้า
ถ้ามีใครที่ได้มีผลเสียจากจากผลิตภัณฑ์ของเขาหรืออะไรก็แล้ว
แต่เราก็ต้องเหมือนกันเพราะว่าเราก็ไม่ไม่ทราบจริงๆด้วยความที่
คือเราก็ไม่คิดมาก่อนนะว่าผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในท้องตลาดมาเป็นปี
มีโฆษณาตามป้ายบิลบอร์ดตามถนน แล้วก็มีโฆษณาตามทีวีด้วย
จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีออยได้
ส่วนตัวกี้ไม่ได้ตรวจสอบเลยใช่ไหม กี้ตรวจสอบใน

อกสารอย. เขา ขอถามขั้นตอนการตรวจสอบของเราเวลารับรีวิวเราตรวจสอบยังไงบ้าง
อย่างแรกเลยต้องขอลองใช้ก่อนว่าใช้ดีหรือเปล่า
แล้วก็ขอออยนี่แหละสองอย่างนี้จะเป็นพร้อมกัน
อย.ไหมส่งเอกสารอย.มาให้
อย่างที่สองคือส่งของมาให้เราลองก่อนว่าโอเคไหม
แสดงว่าเราก็เห็นเอกสารอย.ทุกอย่างของเขา แสดงว่ากี้ก็ลองก็ รู้สึก อะเราก็รู้สึกว่ามันก็ ไอ้ล็อตที่มันโดนจับอาจจะเป็นล็อตไม่ใช่ล็อตแรก กี้ไม่รู้
ที่ไม่รู้เหมือนกันว่าสินค้าเขาออกมากี่ล็อต
แล้วก็ส่วนผสมของแต่ละล็อตเหมือนกันหรือเปล่า
อันนี้เราไม่ทราบจริงแต่ว่าอย่างที่บอกคือเราขอออย.
แล้วเขาก็ให้เอกสารออยเรามา
แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าว่ามันเป็นเอกสารปลอมหรืออะไรอย่างนี้ เขาติดต่อให้เรามารีวิวนานแล้วกับไอ้ตัว ขั้นตอนการติดต่ออันนี้คือยังไง
อันนี้ผ่านอีกทีหนึ่งใช่
มีโบรกเกอร์ผ่านแบบเขาเรียกอะไรอะเหมือน
เหมือนคนที่เขารู้จักกับตัวเจ้าของผลิตภัณฑ์
รีวิวนานยังครับผม นานมากแล้วนะน่าจะประมาณหกเดือนได้อะค่ะ

ตกใจเหมือนกันนะอย่างที่บอกคือกี้ไม่ค่อย
ส่วนมาก ผลิตภัณฑ์ที่เราลงเราจะเป็นพรีเซนเตอร์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย

ดีจริง
บอกแต่ว่าใครจะใช้หรือไม่ใช้ก็แล้วแต่อีกเรื่องหนึ่งอะนะคะ
ซึ่งผลิตภัณฑ์นี้ก็เป็นอีกผลิตภัณฑ์หนึ่ง
แต่อย่างที่บอกคือเราไม่คิดว่าผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในท้องตลาดได้มาเป็นปี
แล้วก็มีโฆษณาตามท้องถนนจะเป็น
คืออยู่ดีๆก็มาโดน ไม่ผ่านอย. ใช่

ว่าไม่คิดว่าผลิตภัณฑ์แบบแบบที่เราเห็นในท้องตลาดมันจะเป็นของที่ไม่มีออย.
เรารู้ว่าเราต้องตรวจสอบเอง ดูแลเองทุกอย่างแม้กระทั่งของที่ของที่
เหมือนจะมั่นใจของที่เหมือนเหมือนจะเหมือนจะถูกต้องแล้ว
แบตให้หมด

แต่อย่างที่บอกคือมันเกินความคาดหมายเหมือนกัน

คือที่จริงในแต่ละวันที่เราใช้ชีวิตมันก็มีอะไรแปลกให้มาได้เจอ
ให้เราได้เรียนรู้แล้วให้เราได้รู้ว่าโอเคโลกมันไม่ได้อยู่ง่าย

เราต้องปรับจูนตามยุค สี่จุดศูนย์ ให้ทัน หลังจากนี้ไปถ้าจะรับ
สอบหนักกว่าเดิมไหมหรือว่า ก็ พี่สามารถตรวจสอบได้ในระดับหนึ่งอย่างเช่นเข้าเว็บไซต์ที่
สามารถตรวจสอบอย. แต่ถ้าถ้าเขาถ้าเขาเขาเรียกอะไรอะถ้าเขาปลอมแปลงถึงขั้นทางอย. ไม่ทราบเออไม่ทราบ
เราก็เกินความสามารถเราเหมือนกันที่เราจะสามารถรู้ได้
พี่แต่ตอนนี้เหมือนว่าเขาจะเรียกตัวดารา ที่เปิดเกี่ยวข้อง เรา กี้ยังไม่ทราบ
ที่ไม่เคยเจออะไรแบบนี้เหมือนกันนะคะ
อย่างนี้เราต้องเตรียม
แต่ยังตอนนี้ยังไม่มีหมายเชิญให้เราไป ไม่รู้

ค่ะ แต่มั่นใจเนอะ
เตรียมตัวในการ

อะไรนะคะ เครียดไหม?

ว่าสินค้าแบบนี้อยู่ในท้องตลาดมาเป็นปีๆได้ยังไง
ค่ะ ก็มีทั้งดีไม่ดีผสมปนไปนะคะ
อยู่แค่ประมาณแบบสองกว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ตกใจเหมือนกัน

เพราะว่าเราเอ่อถ่ายละครมันใช้
ปีเลยอะ ออกมา แล้วก็ no no no ไม่สามปีค่ะ หนูถ่ายหนึ่งปีกับอีกหนึ่งเดือนค่ะ แต่ว่าเอ่อขั้นใช่ขั้นตอนกว่าจะ on air ตัดต่อนู่นนี่นั่นรวมๆกันก็เกือบเกือบสอง แต่เรื่องนี้มันค่อนข้างนานเลยนะสาม

พี่ไม่มั่นใจนะว่าพี่ป๊อกได้ดู

หรือว่าดูแบบพวกคอมเมนต์พวกอะไรหรือเปล่า

เพราะว่าแต่ละเว็บไซต์ก็ไม่เหมือนกัน

มันก็เลยค่อนข้างมีหลากหลายกระแส
อะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็บอกนะว่ามันเป็นปกติ

แต่อยู่ที่ว่าหลังจากนี้เราจะพัฒนาตัวเองได้มากน้อยแค่ไหน

ถ้าเราพัฒนาตัวเองได้

มาใช่ แล้วหลังจากนี้เขาจะรับอีกไหมอะ ถ้ามี

ภรรยาเราต้องติวหนักกว่าเดิมไหม เดี๋ยวจะเสียชื่อเรานะเราเป็นนางเอกนะ
ถ้าจ้างเราก็อาจจะช่วยเองนะ
แต่เขาไม่เครียดใช่ไหมที่คนวิจารณ์เขาอะไรเงี้ย
มาเป็นเล่นแข่ง มัน

คือจากเรารู้สึกว่า

เรารู้ตัวเองอยู่แล้วแหละว่าเราได้ประมาณไหนได้มากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ป๊อกเขาก็รู้ตัวเองอยู่แล้วว่าเขาก็ไม่ได้เล่นดีขนาดนั้น
แต่มันก็ไม่ได้แย่ขนาดที่แบบโอ้โหไม่ไหวขนาดนั้น
มันก็จะเห็นได้ชัดว่าช่วงตอนแรกมันก็จะไม่ดี

แต่พอเริ่มแบบกลางเรื่องแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็เริ่มดีขึ้นเริ่มพูดแบบไม่ท่อง
อะไรอย่างเงี้ยช่วงแรกมันก็อาจจะดู
ให้กำลังใจสามีเบา
ใช่คือเราดูอย่างนี้เราก็จะบอกเขานะเห็นไหมสังเกตไหมว่าช่วงแรกเหมือนมันเหมือนแบบท่องอะไรอย่างนี้ค่ะ
หลังก็ดีขึ้นมันเป็นปกติซึ่ง เรารู้ตัวเองอยู่แล้วเขาตัวเขาก็รู้ตัวเองอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเวลาเจอคอมเมนต์พวกนี้ เราก็ต้องรู้ตัวเองว่าว่าคนพูด เขาพูด ความจริงใช่
แต่จะพูดในลักษณะที่ดีหรือใช้เขาเรียกอะไรใช้คำพูดที่ดีหรือใช้คำพูดที่หยาบคายก็แตกต่างกันออกไป
มันเหนือความควบคุมของเราเหมือนกันเราก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุด
ตัวพี่โดมเองก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุดเหมือนกันและกี้ก็รู้สึกว่าพี่โดมก็ ถือว่าเป็นคู่เขาเรียกอะไรอะ partner เล่นของเราที่ดีคนนึงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เหลืออีกแค่วันเดียวไม่ต้องลุ้นแล้วมั้ง
เหลืออีกวันหนึ่งอยากให้คนดูเยอะค่ะ
เพราะว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเรตติ้งขึ้นเท่าตัวเลย
วันนี้เหลืออีกไม่ใช่วันนี้วันที่วันศุกร์วันศุกร์วันศุกร์ที่จะถึงก็เหลืออีกวันหนึ่ง
ก็ช่วยกันดูเยอะๆนะคะสนุก

วันชุดว่ายน้ำหกตัวเออ นานๆทีได้ไปเที่ยวค่ะ เวลาช้อปปิ้ง
เลือกชุดว่ายน้ำก็อุ๊ยโทษทีค่ะอันนู้นก็สวย

สวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากใส่ไปหมดก็เลยเอาไปหลายตัวหน่อย
ไม่นะคะอาจจะด้วยความที่ว่าเขาก็เรียนเมืองนอก
และตัวพี่เองก็เป็นลูกครึ่งอะไร
ตอนเด็กแบบเวลาเราไปทะเลหรือไปอะไรอย่างนี้
ใส่เสื้อไม่ได้เขาบอกว่าลงน้ำเสื้อผ้าสกปรก
เสื้อผ้าไม่ควรใส่ลงน้ำหรือว่าทะเลอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราควรที่จะใส่ชุดที่เหมาะกับการเหมาะกับการว่ายน้ำ

เลยปกติ

คนก็แซวว่าแต่งงานแล้วพี่ป๊อก
ไม่ว่า

ขึ้นแล้วก็เราก็ไม่

ขึ้นด้วยแหละ เห็นว่าป๊อกอยากได้น้องยอสเหรอ
อะไรนะคะ แซวเล่นนะสิ

ได้น้องได้น้อง

นี้ ใส่ โดนจับผิดหมดเลย

บอกว่าท้องใช่ไหม

มันกดดันไหมเวลาคนทักมาก

นะ มากกี้ท้อง

ปีนี้จะมีแพลน หรือว่าเลย ก็อยาก

เดี๋ยวบอกเนาะ
ถ้าพร้อมเดี๋ยวจะบอก โอเคขอบคุณค่ะ

พี่คะพี่คะ พี่ค่ะ